คาดการณ์ได้นะครับสำหรับ พรรครวมไทยสร้างชาติ
ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องประชาชน
มอบให้กับพรรคและกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
เราถือว่าทุกคะแนนเนี่ยมีค่า แล้วก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมาก
ประการที่สองก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับ
ซึ่ง เป็นปรากฏการณ์ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักที่ผู้สูงอายุ ออกไปใช้สิทธิ์มากมาย

ผมเองเห็นก็แปลกใจว่าโอ้โหมีพลังใจกันขนาดนี้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของระบอบประชาธิปไตยของเรา
สำหรับในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
ไม่ว่าคะแนนจะออกมาเท่าไหร่
เราจะได้สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรเท่าไหร่
ก็ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จของพรรครวมไทยสร้างชาติ
เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของเราที่เข้าสู่สนามเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็ พักเองก็ตั้งมาได้ไม่กี่เดือนนะครับ
เริ่มทำกิจกรรมการเมืองอย่างจริงจังมาก็ประมาณปลายเดือน

มาถึงวันนี้ก็เพียงแค่สี่ห้าเดือนนะครับ
เพราะฉะนั้นทุกคะแนนเสียงที่เราได้มาเราก็ต้องขอถือโอกาสนี้ครับ

แล้วก็จะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพรรคในการเข้าสู่สนามการเมือง
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ทุกคะแนนคือความสำเร็จของเราครับ
มี ตรงนี้ได้มีการพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ถึงแนวทางการทำงานจากนี้ยังไงไหมคะ
ก็พูดคุยแบบปกติเหมือนที่ผมคุยกับท่านนะครับ
ก็ผลเป็นยังไงก็ต้องทำตามนั้น
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าผลจริงมันเป็นยังไง
นะครับเพราะยังไม่ได้ตัวเลขอย่างเป็นทางการ นะครับ
จากการประเมินคร่าวๆนี่มันเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไหมคะ จาก เอาสักคนดีไหมครับ
คร่าวๆอะค่ะ เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไว้ไหมคะ ผมไม่ได้ตั้งเป้าเลย

ตั้งเป้าอย่างเดียวว่าทุก ทุกเขตให้ทำงานให้เต็มที่
นะครับทำงานได้ดีนะครับเราทำเต็มที่หรือยัง
ถ้าเราทำเต็มที่แล้วผลมาเป็นยังไงก็คือผลของการทำงานที่เต็มที่แล้ว
การทำงานตลอดระยะเวลาช่วงหาเสียงที่ผ่านมา เราได้เรามั่นใจว่าเราทำงานได้เต็มที่แล้ว
เพราะว่าไม่เคยคิดว่าเมื่อท่านเข้าสู่สนามการเมืองแบบนี้
ท่านจะสามารถทนกับ อะไรนะความร้อนนะทนกับความเหนื่อย
ทนกับการไม่ได้ทานอาหารนะครับและอีกหลายๆอย่างได้ขนาดนี้
นะครับ แล้วก็สามารถ ร่วมเป็นร่วมตายกับพวกเราในสนามเลือกตั้งนะครับ ได้เกือบทุกวัน
นะครับเหมือนกับเป็นนักการเมืองอาชีพเลย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจมาก
นะครับ ก็คิดว่าท่านเองก็ทำได้ดีที่สุด
นะครับ เพราะฉะนั้น จากที่ผมเมื่อกี้ก่อนขึ้นมาก็คุยกับท่านเลขา
ประเมินว่าทั้งหมดเนี่ยเราได้มีจุดบกพร่องตรงไหนไหมนะครับในการทำงาน

ก็มั่นใจว่าในทุกส่วนเราทำได้ดีที่สุดแล้ว

นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคะแนนที่ได้มาก็ต้องเป็นคะแนนที่เราภูมิใจว่า

ที่สุดแล้วครับ มาถึงวันนี้แล้วความคาดหวัง
ถ้าสมมุติว่าฝั่งนั้นตั้งรัฐบาลไม่
ได้ ซีกรัฐบาลเดิมเนี่ยเมื่อรวมคะแนนกันมีโอกาสจะจัดตั้งรัฐบาล อันนี้ก็ต้องเป็น
ไปตามกระบวนการและวิถีทางที่เขามีอยู่

พรรค รวมไทยสร้างชาติเราไม่ไปทำอะไรที่ผิด
แบบแบบแบบแผนของ

ท่านคะแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่ก็ยังอยู่ต่อพรรค

ไม่ไม่ไม่ออกไม่อะไรใช่ไหมคะตอนนี้
ทำไมต้องออกล่ะครับ อ่าก็ไม่ก็

ไม่เกี่ยว แต่ว่าท่านก็ยังจะทำงาน ครับ
การเมืองต่อใช่ไหมคะพลเอกประยุทธ์เองจะทำงานทางการเมืองต่อ

คือเป็นท่านที่จะเป็นประธานอะไร

มามาถึงวันนี้แล้วเราอยากเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลมากที่สุดคะ

รัฐบาลหรือว่ามีการจับมือจับมือแข่งกับพรรคก้าวไกล

แล้วแล้วพรรคพร้อมเป็นฝ่ายค้านไหมคะ ไปยังท่านพีรพันธ์บ้างอย่างคะพรรคภูมิใจไทยพรรคประชา

ทุกคนก็คงจะนั่งดูทีวีกันอยู่เหมือนกันทั้งนั้นแหละ

คะแนนตอนจบยังไม่จบเลย

เย็นนะครับ การดำเนินการทางการเมืองอะไรต่อไปอย่างน้อย

เมื่อกี้ครับ กำลังใจท่านยังดีอยู่นะคะ คงดีมั้งครับเพราะท่านเป็นคนให้กำลังใจพวกผม เมื่อกี้นี้ดูเหมือนท่านทำท่าจะแถลงข่าวทำไมถึงไม่ ไม่ได้

เพราะว่าคนที่หน้าที่

ข่าวครับอันนั้นมันแล้วแต่เรื่องแล้วแต่

เมื่อกี้คุณพีรพันธ์บอกว่าพลเอกประยุทธ์ปลอบใจใช่ไหมฮะ แสดงว่าตอนนี้ต้อง ไม่ใช่ปลอบใจ ผม ชัดเจ

ผมเมื่อกี้น้องก็ถามว่า แสดงว่าเสียกำลังใจใช่ไหมครับ ไม่ได้เสีย
กำลังใจก็เป็นมารยาทนะครับคุณถูกไหม

มันไม่ได้แปลว่าต้องเสียใจต้องอะไร
อะไรผมผ่านเลือกตั้งมาสามสิบปีแล้วนะทั้งแพ้

ชนะมาทุกรูปแบบแล้วไม่เห็นมีอะไรต้องเสียใจหรือจะดีใจ
เราทำงานการเมืองเราทำงานเพื่อประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
อยู่ที่เราล่ะเราทำงานได้ดีไหมใช่ไหมเราทำได้เท่าไหร่ก็ผล
ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงมันมันไม่มีอะไรที่ว่าต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้เสมอ
ไปเพราะฉะนั้นการทำงานการเมืองมันเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลา
ว่ามันไม่มีความแน่นอน
ก็ต้องแสดงความยินดีกับเขาก็เท่านั้นเองไม่เกี่ยวกับเรา
ท่านคะพร้อมเป็นฝ่ายค้านไหมคะ โอ้ผมเป็นได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ก็ผมพูดมาเสมอตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่า หลักการทำงานของพรรครวมไทยสร้างชาติคือ
ชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน นะครับถ้าหลักการเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันก็ทำงานกันได้
ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหน ถ้าตรงนี้ไม่ตรงกันก็ทำงานกันไม่ได้ครับ
คนเดียวไม่พูดชีวิต
You ask, you ask them. การแถลง เป็นทางการค่ะ หลังจาก ดูนะคะว่าในส่วนของพรรครวม No, I speak only Thai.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

ยังไม่ออกเมื่อผลคะแนนมันยังไม่ออกสุดท้ายใครได้คะแนนเท่าไหร่ยังไม่รู้
เราเห็นกันคร่าวๆว่าไหนได้คะแนนมากน้อยประมาณการ
ถูกไหมครับตัวเลขนิ่งๆมันยังไม่มีเมื่อตัวเลขนิ่งๆยังไม่มี
ก็ไม่มีใครเขาคุยกันหรอก นะครับแต่ถึงเวลาก็คุยกันตามกระบวนการ
ตามขั้นตอนที่ปฏิบัติกันมาอยู่แล้วครับ มีการประเมินกัน
ทุกคะแนนที่ได้มาคือความสำเร็จของเราอยู่
โอเคครับขอบคุณครับ